ตามหาคำตอบเรื่องของบัญชีม้ากันหน่อยครับที่มีความพัวพันเกี่ยวข้องกับคนมีสีเนี่ยนะ
แล้วก็อยู่ระหว่างการต่อสู้คดีกัน
หลังจากที่ผู้ที่เคยทำงานให้กับมินนี่ได้รับการประกันตัวออกมาจนครบหมดทุกคนแล้ว
เมื่อวานตัวของมินนี่เองก็ฝากพี่สาวให้ข้อมูลกับทางทีมข่าวบอกว่า
อยากให้ไปตามสัมภาษณ์นายพุทธิพงศ์ที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นเจ้าของบัญชีม้าหน่อย
ที่ใช้ในการโอนเงินไปให้กับรองหนึ่งหรือว่าพี่หนึ่งตำรวจคนสนิทของบิ๊กโจ๊กอะนะฮะ
เราก็เลยส่งทีมข่าวไปตรวจสอบเรื่องนี้พบว่าบัญชีของนายพุทธิพงศ์
พบว่าเป็นบัญชีที่น่าสงสัยว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงกับลูกน้องของบิ๊กโจ๊ก
เนื่องจากเงินในบัญชีของนายพุทธิพงศ์เนี่ยมีรายการโอนไปยังบัญชีม้าหนึ่งทอด
และโอนส่งต่อไปอีกหนึ่งทอดให้นายคันชิต
พันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัย พันตำรวจโทคริส ปริยเกต
นี่นะฮะ ซึ่งก็เป็นตำรวจที่มีความสนิทใกล้ชิดกับบิ๊กโจ๊ก
คุณสุชาดาสิริคงนักข่าวไทยรัฐทีวีลงไปตามหานายพุทธิพงศ์ตามคำบอกกล่าวของมินนี่ครับ
อยากจะรู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้น และอยากจะฟังข้อมูลหน่อยว่าไปเกี่ยวข้องกับคนมีสีได้ยังไง
ไปที่บ้านนายพุทธิพงศ์ครับย่านสมุทรปราการเจอกับป้านาอันนี้เป็นชื่อสมมุตินะฮะ
เป็นอดีตเพื่อนบ้านบอกว่าพุทธิพงศ์เขาเคยอยู่กับแม่สองคนที่นี่จริง
แต่ว่าย้ายออกไปประมาณสัก สามถึงสี่ ปีแล้วก็ไม่รู้หรอกนะว่าเขาไปอยู่ที่ไหนป้าเขาบอก
ป้าบอกให้ฟังว่าอย่างนี้ฮะ ได้ข่าวครั้งสุดท้ายคือพุทธิพงศ์ไปเป็นพลทหารอยู่ที่ค่ายแห่งหนึ่ง
ส่วนประเด็นที่ว่าพุทธิพงศ์เขาไปเกี่ยวข้องเป็นบัญชีม้าหรือเปล่าเนี่ยป้าก็ไม่แน่ใจนะ
อันนี้ป้าคือคนที่เคยอยู่ระแวกแถวที่พักที่พุทธิพงศ์ก็เคยอยู่นะฮะ
ส่วนสาเหตุที่พุทธิพงษ์ย้ายบ้านออกไปเนี่ยน่าจะเป็นเพราะว่าสภาพบ้านที่อยู่เดิมเนี่ยมันใกล้จะพังแล้ว

เขาตอนนั้นยังเป็นเด็กนักเรียนอยู่อะที่ป้ารู้จักอะบ้านเขาที่เขาอยู่มันเป็นบ้านไม้แล้วเขาลื้อแล้วเขาย้ายไปนานมาก
จากนั้นคุณสุชาดาโทรศัพท์ติดต่อไปยังนายพุทธิพงศ์ครับเขารับสายนะครับคุณผู้ชมและมิ้นฮะเนี่ยฮะรับสายแล้ว ค่ะอา
รับสายแล้วบอกว่าหลังจากได้รับการประกันตัวเนี่ยก็กลับเข้าไปที่ค่ายทหารไปทำงานเหมือนเดิม
และยืนยันว่าไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเปิดบัญชีม้าและการโอนเงินแต่อย่างใด
เนื่องจากตัวเขาเองอยู่ในค่ายทหารตลอดแล้วก็มีหลักฐานยืนยันด้วย
รวมถึงหลักฐานโทรศัพท์ที่ใช้โอนก็ไม่รู้ว่าไม่ได้เป็นผู้ถือด้วยนะฮะ ไม่มีครับพี่มีแค่ไอ้ชื่อบัญชี คือเจ้า
นอกจากนี้ครับก็พบว่าเงินเข้าออกบัญชีมีเพียงแค่หลักร้อย
ไอ้ยอด เจ็ดพัน บาท คือเงินเดือนทหารที่ได้รับในแต่ละเดือนไม่เกี่ยวกับเว็บพนันอย่างแน่นอนนะฮะ
หลังจากถูกเรียกสอบครับตัวเขาเองและครอบครัวเนี่ยเครียดมาก
เนื่องจากภาพที่หลุดออกไปทำให้เสียชื่อเสียงและเสียเครดิตในการใช้ชีวิตหลังจากนี้
เป็นทหารมาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว แต่กลับมาถูกเชื่อมโยงกับเรื่องของเว็บพนันออนไลน์
ลองฟังคำชี้แจงของนายพุทธิพงศ์ฮะ
แล้วปกติเราได้รู้จักบุคคลกลุ่มนี้บ้างไหมอะมินนี่หรืออะไรพวกเนี้ย
วันที่ไปโดนโดนไอ้ข้อเก่าหาก็ไม่รู้จักใครเลยครับที่ไปนั่งอยู่ในห้องครับ
ไม่รู้เรื่องครับวันนั้นผมตัดย่าอยู่ครับแล้วเขาก็เรียกไปคุยไปแบบตัวเปื้อนย่าไปเลยครับ
เคยเอาบัญชีไปลิงก์หรือไป เชื่อมโยงอะไรไหมหมายถึงว่าเคยเล่นแล้วเอาบัญชีไปใส่อะไรเงี้ยมันก็เลยมีตัวเลข มีไหม
ไม่เคยเลยครับพี่ไม่เล่นเลยครับผม เสียเครดิตเสียประวัติชีวิตตัวเองนะครับพี่ก็เครียดอยู่ครับ ทุกวันนี้ก็ยังเครียดอยู่เลยครับ อืม อะ
ก็เคลียร์กันหมดแล้วค่ะ แก๊งพลเรือนที่โดนข้อหาขยายผลเรื่องบัญชีม้านะคะ ครับ
อย่างเมื่อวานนี่ที่เพิ่งจะได้ประกันตัวมาคุณแสงเดือน กับยุพาพรใช่ไหมคะ ครับ
สามีนี่ร้องไห้สามวันสามคืนเพราะเมียไม่ได้ประกันตัวจนกระทั่งทนายความของมินนี่ไปประกันตัวออกมาก็ได้กลับบ้านเมื่อวานนี้คืนแรก
วันนี้ก็เลยเรียกขวัญกันซะหน่อยนะคะทำพิธีบายศรีสู่ขวัญค่ะก็เป็นประเพณีของชาวอีสานนะคะ
คู่เลยนะคะ หลังจากที่ออกจากเรือนจำมาเมื่อวานนี้อย่างที่บอกมัน
เป็นประเพณีความเชื่อชาวอีสานค่ะ
เรียกขวัญให้กลับมาอยู่ที่ตัว

ทั้งของนางแสงเดือนและนางยุภาพร
แล้วก็พูดให้กำลังใจเรียกขวัญกลับมานะคะ
อ้าวนางแสงเดือนลาดอาคาร
นางแสงเดือนกับนางยุภาพรก็บอกเลยนะคะ
ว่าหลังจากที่ชาวบ้านรวมตัวกันทำพิธีบายสีให้
ตอนนี้เนี่ยทั้งขวัญทั้งสติกลับมาแล้วค่ะ
จากนี้ก็ต้องทำงานรับจ้างหาเงิน

เราก็ต้องหารับจ้างแถวบ้านค่ะ
อืมเป็นไงเมื่อเช้าที่ไปแก้บนมา

ซึ่งเมื่อวานเนี่ยแม่ของนายกิติศักดิ์เนี่ย พาผู้สื่อข่าวเราเข้าไปดูห้อง
แม่ก็พับผ้าห่มห้องนอนลูกแล้วก็ร้องไห้ไปด้วยบอกใครก็ได้ช่วยลูกแม่ที
เป็นห่วงลูกเพราะว่าลูกเนี่ยป่วยด้วยเป็นหอบหืดกลัวว่าจะอันตรายนะคะ
วันนี้เราก็เลยไปเจอกับคุณแม่อีกครั้งนึงนะคะ
นายกิติศักดิ์ก็ยังไม่ได้กลับมาที่บ้านค่ะแม่ก็ได้แต่เฝ้ารอนะคะ
วันนี้นี่ก็นั่งปัดกวาดที่นอนของลูกเหมือนเดิมเลยค่ะ แม่บอกเมื่อเช้าเอาที่นอนหมอนมุ้งลูกชายไปซัก
เผื่อลูกชายจะมีโอกาสได้ออกมาจากเรือนจำแต่แม่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันว่าเมื่อไหร่
เงินก็ไม่มีประกันตัวลูกอยากจะวอนขอใครก็ได้เนี่ยประกันตัวลูกให้แม่ที

อันนี้แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าน้องจะได้ถูกประกันตัวออกมาไหม
มีแต่ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านโป่งมาเอาไปค่ะ

บอกว่าจะส่งให้ผู้ใหญ่เทิด ทีนี้ผู้ใหญ่เทิดบอกว่าจะประสานงานให้เรื่อง ประกันตัวน้องนะคะ
ตากับยายตอนนี้ก็ป่วยค่ะ

ว่าหลานจะออกมาวันไหนนะคะ

บอกยายกับตาว่ายังไม่รู้ว่าน้องจะออกมาวันไหน
ส่วนยายของนายกิติศักดิ์เองก็บอกเลี้ยงหลานมาตั้งแต่เด็ก
ตอนนี้คิดถึงหลานมากอยากให้หลานออกมาจากเรือนจำ
แต่ก็ไม่มีเงินไปประกันตัวอยู่ดี
นี่ตรอมใจไม่รู้จะยังไงแล้วที่ไม่ได้เจอหน้าหลาน
ก็อยากจะไหว้วานอีกแรงนึงนะคะ
อยากให้ประกันตัวหลานออกมาให้หน่อยค่ะ